นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีแล้วนะครับมาผ่าตัดกันดีกว่า
ผ่าตัดมะเร็งร้าย
โรคร้ายของวงการฟุตบอลไทย

ก็เจ็บปวดกันไปหลายคนทีเดียว

ไม่งั้นก็จะต้องมาเสียเวลานั่งรักษากันอีก
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วรายการขีดเส้นใต้เมืองไทยวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็เลยเชิญพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงมาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังว่าทำไมถึงลงมือเกี่ยวกับการผ่าตัดเรื่องของล้ม บอลออกมาครับ
เพราะว่ามีความพยายามมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของล้มบอลในสังคมไทย
บิ๊กตำรวจกลายเป็นหมอแล้ว จับเครื่องมือเครื่องไม้แพทย์มาผ่าตัดซะเลยวงการเป็นยังไง
ค่ะมาฟังเบื้องลึกเบื้องหลังนะคะโดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวกับกลุ่มนายทุน
บิ๊กอ๊อดบอกว่ามีนายทุนใหญ่อยู่เบื้องหลังขบวนการล้มบอลเดี๋ยวไปฟังบางช่วงกันค่ะ ครับ
เจ้ามือการพนันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยส่วนใหญ่ มันจะอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเราในมาเลเซียสิงคโปร์ อืม
ครับตรงนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ว่าถ้าเราหยุดหรือทำให้ทุกอย่างไม่แพร่กระจายนะวันนี้ได้เนี่ย
มันคงส่งผลกระทบ บ้างนะครับแต่ มันไม่ถึงกับเลวร้ายอย่างที่ทุกคนกลัว อืม ค่ะ

ถ้าดันไม่ทะลุหรือในที่สุดท่านแพ้ ครับ

ครับนี่คือความกังวลใจของผม
ตั้งแต่ผม เข้าไปขอความ ช่วยเหลือ
จากท่านผบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ไทยจินดานะครับ
ท่านก็ให้ความกรุณาตั้งทีมงานขึ้นมาเลย
ให้ท่านพลตำรวจโทมนูเมฆหมอกเป็นหัวหน้าชุด
และใช้กำลังของตำรวจนครบาล ตำรวจสอบสวนกลาง เราก็คิดกันว่า อืม อืม
เรียนพี่ว่าผมทำงานนี้มาเกือบปีกับท่านผบตรท่านนี้นะ

เราก็กังวลว่า สิ่งที่เราหาข้อมูลมาเนี้ย
ถ้าเราจับไม่มั่นคันไม่ตาย

คุณไม่สามารถทำอะไรผมได้ทีนี้ละเหลิงเลย
ประกาศแล้วแต่ทำอะไรเขาไม่ได้
แต่ตรงนี้ถือว่าเรามั่นใจ
และเราคิดว่าผลได้ผลเสียได้มันมากกว่าเสีย ถ้าเราไม่ทำตรงนี้สิครับ แล้วเขาจะมีความรู้สึกว่า โอ้โห ทั้งสมาคม ทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทั้งสปอร์ตเรด้า เอ เอฟ ซี อืม อืม

เละเทะแน่แต่ณวันนี้เนี่ยเราทำสำเร็จแล้วนะครับและผมคิดว่า เรื่องเหล่านี้ มันก็ต้องมีความ ยำเกรงบ้างครับ
ถ้าเผื่อขืนยังทำอยู่ผมอยู่ตรงนี้
ผมก็ต้องเอาเกียรติยศศักดิ์ศรีผมเดิมพันกับคุณ
ไม่คุณก็ผมก็ต้องไปกันข้างหนึ่ง คิดไหมว่ามะเร็งร้ายจะลุกมาจัดการหมอ
ผมคิดว่าผมเป็นคนจริงนะครับ
ถ้าจะทำอะไรแล้วผมไม่กลัวครับ
แต่ถ้าผมไม่ทำอะไรผมปล่อยไปอย่างนี้นะครับ
มันจะเป็นบาดแผลในหัวใจผมไปตลอดชีวิตว่า

แล้วมันก็จะเป็นอะไรที่ผมจะต้องจำไปทั้งชีวิตว่า
เป็นคนที่ใช้ไม่ได้

ถ้ามะเร็งที่เราไปผ่าตัดอยู่
จะลุกจะลามขึ้นมาสู่ตัวเอง
ผลดีมากกว่าผลเสียเพราะฉะนั้นแล้วยอมค่ะ

ออสก็พูดถึงเรื่องการทำงานร่วมกับพบตรชุดปัจจุบัน
คือบิ๊กแป๊ะบอกว่าโอ้โหได้รุ่นน้องที่ดี
ก็เลยมาทำงานร่วมกันจนขยายผลได้นะครับ
แล้วก็ทำงานกันอย่างรอบครอบเป็นปีมาเหมือนกัน
ตอนนี้ก็มีกระแสเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องอีกแล้ว
ในส่วนของขบวนการฟุตบอลวงการฟุตบอลนะฮะ ค่ะ